ออปเจ้า

มหาสนุก

ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนนะครับ
ที่เดิมพันด้วยหยาดเหงื่อกับเงินรางวัล

ได้นะคะคุณมีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวกับสองนาที
ทำได้รับไปเลยเต็มสามหมื่นบาทแต่ถ้าทำไม่ได้เหลือแค่ ครึ่งเดียว
ในช่วงนี้นะครับช่วงขอแรง
เราทุกคนไม่สามารถเลือกเกิดได้
แต่ถ้าหากว่าเลือกได้ครับคงไม่มีใครอยากจะเกิดมาบกพร่องทางร่างกาย
ดังเช่นน้องนักเรียนในโรงเรียนโสศึกษาจังหวัดชนบุรีแห่งนี้ครับ
ที่นี่เนี่ยมีนักเรียนรวมแล้วกว่าสามร้อยคนดูแลนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน
และนักเรียนที่เป็นออทิสติกเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง
ที่ทำให้พวกเขามีโอกาสได้เรียนรู้โดยที่ไม่รู้สึกด้อยไปกว่าคนอื่นเลยล่ะครับ
และเพราะความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างชุมชนกับโรงเรียน
ทำให้ชาวบ้านกลุ่มอาชีพทำข้าวหลามตำบลแสนศุกร์
นำทีมโดยแม่แกะที่อาสาเป็นแกนหลักในการรวบรวมแรงใจ
และพลังแห่งความสามัคคีของทุกคนที่ตั้งใจสู้เพื่อนำเงินทุน
มาซื้อสื่อการเรียนเพื่อพัฒนาการที่ดีของน้องเหล่านี้
เด็กพวกนี้ทำยังไงจะให้เขาอยู่นิ่งจะให้เขาได้รับการพัฒนานะคะ
คือคือเหมือนอุปกรณ์ที่มาในครั้งนี้โรงเรียนก็จะดีใจที่เหมือนชุมชนให้ความสำคัญ
การพัฒนาก็จะทำให้เด็กนักเรียนเหล่านี้มีความสุข พ่อแม่ก็มีความสุข
ในวันนี้ข้าวหลามที่เป็นอาชีพของชาวบ้านถูกนำมาดัดแปลงเป็นเกม
เดิมพันด้วยหยาดเหงื่อเพื่อสื่อการเรียนที่ช่วยในด้านพัฒนาการของน้องครั้งนี้
จะมีรอยยิ้มหรือมีน้ำตารายการอบจมหาสนุกขอเอาใจช่วยครับ

Yes เวลาเรามีชุมชนที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยกันสนับส

แล้วตอนนี้อยู่กับเราตรงนี้นะครับ เป็นผู้นำชุมชนข้าวหลามแห่งชาติ หรือโลกใบนี้เลย
และนี่คือพี่สมคิดค่ะ เจ้าของร้านข้าวหลามแม่ไข่พี่สมคิดสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สมคิดขาข้าวหลามเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่กี่ปีแล้ว
ก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีครับ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคำว่าข้าวหลามเนี่ยมันมากี่รุ่นละ
คือรุ่น ของผมก็ เป็น รุ่นที่ สองแล้วครับเพราะว่ารุ่นคุณแม่ก็ยังอยู่ น้องมนนี่ขายกันมาเป็น นาน
แล้วก่อนคุณแม่มีอีกไหม ก่อนคุณแม่
ก็คงทำกินกันในครัวเรือนนะ

ต่อกันมาคือสมัยก่อนนู้นๆนะครับ ครับ
ชุมชนที่บ้านเนี่ยคือคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยเขา ว่างๆเขาไม่ได้ทำอะไรก็ก็ทำ ข้าวหลาม เผา
ทำข้าวหลามทำข้าวหลามกินกันแล้วก็แบ่งปันกันกินในชุมชน
พอกินก็เป็นที่ชื่นชอบของชุมชนก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาจำหน่าย
จำหน่ายจนถึงรุ่นเราในปัจจุบันนี้เออเห็น ในชุมชน
เราถึงมีข้าวหลามมาหลากหลายรสให้เรากินใน ปัจจุบันครับ
ทำได้สำเร็จเงินที่ได้เนี่ยเราจะเอาไปไหนฮะ
เราจะไปนำไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เด็กๆครับ

ศักยภาพในการเรียนการสอนมาก

งั้นเราไปดูกติกากันค่ะ

ข้าวหลามรวมใจทุบไวได้เงิน
ชาวบ้านยี่สิบคนครับต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
ทุบข้าวหลามและแกะใส่จานทั้งหมดหนึ่งร้อยกระบอก
ภายในเวลาสองนาที
ถ้าทำสำเร็จก็รับไปเลย สามหมื่น บาท

รับเงินรางวัลไปเพียงแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
เย้

ข้าวหลามนะครับจำนวนหนึ่งร้อยกระบอกอยู่ในสี่ถัง

แล้วเราก็เอาคนลงไปนะครับ

เขาเผาของเขาอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวเราเอามาทุบแล้วก็แกะ

เมื่อหมดไปถึงนู้นเส้นชัย
ต้องไม่มีตัวไม้ไผ่อยู่นะครับ

วย

เร็วเร็ว

ลาดี สวย
ยบ

เร็วเพื่อโรง

เร็วเร็ว
เร็ว
ใส่ได้ถ้ามันเยอะใส่
เร็วเร็ว

วยแกะช่วยแกะ ถ้าหมด
ไหร่นะครับ

ไปเร็ว

เร็ว

เหรอครับเอ อ อ่า อะไรอะ พี่

ไหล โอ้โห เดี๋ยวนับดิ
เออ ไม่ในถังหมดไหม

ถังหมดไหมในถังโอเค ในถัง

เวลา เดี๋ยวดูก่อน เป็นไงฮะ อุ้ย

วันนี้ โอ้ย กิน อ๋อเหรอ
แล้วไม่ให้ฉันกิน กินหน้าหน้า เอาเหรอ อร่อยมาก
เออเอางี้ เราพักกิน

ว่า โอ้โห เอามามา มามาดู

เวลานะครับ ตอนนี้ทุกคน

เวลาเท่านั้น พร้อม ดู ทำได้ทำได้ทำได้ สาม เดี๋ยวก่อนนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบห้านี่ต้องการเท่าไหร่
ตอนนี้ด้านหลังคือ สามสิบห้า วินาที

ถือว่าได้แค่ครึ่ง เดียว ครึ่ง เดียว โอ้

เลขอะไรเลขอะไร ทำได้ไหม

สามัคคีคือพลังแบบนี้เนี่ย
ก็นำสิ่งดีๆไปมอบให้ชุมชนได้เลยจ้

เก่งมากทุกคน
เก่งมากทุกคนเก่งมากสุดยอดเลย

มาหลังจากความสามัคคีเสมอเลย

แล้วก็เรียกว่าเอาเงินไปช่วยชุมชนของเรานะครับ

ที่มีของดีของเด็ดของเด่นนะครับ
มีความสามารถสุดแปลกแหวกแนวอะไรก็ตามนะครับ
อยากอวดให้จังหวัดอื่นรับรู้ว่า

ของอบจมหาสนุกได้เลยค่ะ

ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรีและอบจชลบุรี ขอบคุณครับ
มหาสนุกนะครับได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง นะครับ สนุกทุกที่
โชว์ของดีทั่วเมืองไทย สามัคคีกันทุกวัย
สู้สุดใจเพื่อชุมชน

แล้วจ้า กิจกรรมประจำสัปดาห์กับของที่ระลึกจากทางรายการอบจมหาสนุกเพียงกดไลค์และกดแชร์
แล้วตอบคำถามเข้ามาใน เฟซบุ๊กอบจมหาสนุกว่าสัปดาห์นี้คุณหนุ้ยเชิญยิ้มปลอมตัวเป็นอะไร
ระหว่างหนึ่งฤษีหรือสองสินแส ประกาศรายชื่อผู้โชคดี
ตอบคำถามถูกต้องและทำตามกติกาสองท่านทางเฟซบุ๊คอบจมหาสนุกในวันศุกร์ถัดไป
หลังจากรายการออกอากาศนะครับ
ครับ